ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หก มูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ

ร้อง
คุณโจ้ร้อง

เพลงนี้มาจนได้
ไม่อยากฟังเพลงนี้

ใครคงอะไรไปทิ้งแล้วก็ไปเก็บมาใหม่
เก็บมาใหม่ นะครับ ร้องผิดอะมาดูกัน
มีอะไรฝากบอกทางบ้านไหมครับ
ก็ บอกไปยังท่านที่จะมา ร่วมกับรายการนี้นะครับ
ร้องได้ให้ล้านมันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกมาก
และมีสาระ โดยเฉพาะเรื่องของเนื้อเพลงนะครับ
อันนี้จะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะคุณมั่นใจว่าคุณร้องถูกต้อง
ไม่ผิดเลย คุณสมัครมาเลยครับรับรองว่า คุณไม่มีคู่แข่ง ที่เป็นคนอื่น
คุณแข่งกับตัวเอง นะครับและร้องให้เก่งที่สุดแล้วมา นี่ครับ
จากรายการเราไปไม่ได้ไปมือเปล่านะครับคุณโจ้
คุณโจ้มีเงินสะสมอยู่นะครับรับไปเลยนะครับสามหมื่นบาท
แต่ก่อนจะไปใจเย็น เพลงที่คุณพี่โจ้ร้องเดี๋ยวให้คุณป่าเขาเล่าให้ฟัง ครับ
คนสวยใจดำระพินภูไทยแน่นอน
เพลงนี้สองพันห้าร้อยสิบห้า
เพลงดังทะลุฟ้าของคุณระพินภูไทยหลังจากเปิดตัวมาก่อน
ด้วยเพลงลาก่อนความโกหก
ก็อย่างที่บอกสองพันห้าร้อยสิบห้า ครับแม่
อยู่ยงคงกระพันธ์มาถึงปีนี้สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เพลงนี้ยังเพราะยังเพราะพริ้งอยู่นะ อมตะ
เวลาทำลายเพลงลูกทุ่งไม่ได้ นะฮะฟังได้ตลอดกาลนะครับ ไม่ได้เลย
และวันนี้นะฮะเราก็มาจบลงที่คุณโจ้
เดี๋ยวในสัปดาห์หน้ามาดูกันนะครับว่า
ทั้งห้าท่านทางด้านล่างนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิมเป็นวาวเป็นคิว
คุณน้ำทิพย์หรือว่าคุณหนูตรี
ใครจะขึ้นมาทำเรารุ้นแบบพี่โจ้คนนี้บ้าง

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
เวลาดีวันอาทิตย์บ่ายสามโมงนะคะ
สามโมงทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ร่วมเล่นเกม

พบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ถามพี่หนูตีเกิดอะไรขึ้นทำไม
ลงแป้งเยอะอ๋อมีคนมายืนขอขูดขอหวยหน่อย พี่หนูตีแกจะตอบ เฟซบุ๊ก กลางวันได้ไหมคะ มีโอกาสได้ทำงานกับ

สร้างอีกเลย อ้าว ร้องอย่างกระโดนน้ำมนต์ ต้องทิ้งตุลิงตุลิง ยืนก็ได้จ้ะ

รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร มันคือ